ครัวที่พ่อเองก็จะใช้คำว่าตัดหางปล่อยวัดได้ไหม
เพราะว่าเอือมระอามากมีลูกฝาแฝด
แต่ว่าฝากผีฝากไข้คงไม่ได้หาแต่เรื่องใส่ตัว
กำลังพูดถึงกรณีของแฝดพี่น้องครับปืนโหด
ที่ไปทวงถามดูว่ามีหัวเข็มขัดสถาบันการศึกษาอะไรหรือเปล่า
โชว์ให้ดูแล้วบอกว่าไม่มี
ก็ยังไม่ยอมชักปืนยิงทำให้นายน้ำมนต์อายุ สิบเก้า เสียชีวิต
จับได้แล้วนะครับแฝด พี่น้องคู่นี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นลูกตำรวจ พ่อเป็นตำรวจครับ โอ้โห
แต่พ่อเนี่ยบอกเลยว่าเอือมระอาแล้วกับลูกแฝดคู่นี้ของพ่อ
ล่าสุดครับวันนี้มีคำถามจากแม่ของผู้ตาย
ถามไปถึงสองคนสองพี่น้องที่ก่อเหตุ
ลองดูว่าแม่เขาพูดยังไงถามอะไรฮะ จะไปพูดให้น้องโมฟังว่าแม่
คนที่ทำร้ายลูกเรานะลูกแต่เขาไม่ขอโทษแม่แม่เลี้ยงหนูมาสิบเก้าปีไม่ไม่เคยทำร้ายหนูแต่เขาเข้า
อโทษที่เอาชีวิตหนูไปไม่มีไม่มีน้องใจร้ายน้องใจร้ายกับลูกแม่น้องใจร้ายน้องใจร้ายน้องผูกฟังมาเด็กจังเลยทำไมน้องใจร้ายตั้งแต่เด็กน้องใจร้ายอะ แม่ขอคำขอโทษน้องก็น้องก็ไม่กล้ายกมือเด็กเรียนต้องเรียนหนังสือ
ต้องไหว้ผู้ใหญ่แต่คำขอโทษไม่เป็น
ลูกแม่ไหว้แม้กระทั่งหัวบันได
ทำไมลูกแม่ทำได้ไม่ได้เรียนหนังสือ

ทวงถามคำขอโทษจากฝั่งของแฝดพี่น้อง
ที่ก่อเหตุยิงลูกชายของแม่คือ
ในน้ำมนต์อายุสิบเก้าจนเสียชีวิต
นายน้ำมนต์ถูกคู่แฝดเนี่ยมาถามว่า

ก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้เรียนกำลังจะไปเที่ยวห้าง

หลบหนีกัน แม่ทวงถามคำขอโทษ แล้วก็ถามว่ายกมือไหว้ขอโทษเป็นไหม

แต่ลูกแม่ไหว้ทุกคนตั้งแต่หัวบันไดเนี่ย

ทำไมลูกแม่ทำได้แล้วสองคนนั้นเขาทำไม่ได้ล่ะ
แล้วทำไมสองคนนั้นใจร้ายกับลูกแม่จังเลย
เลี้ยงลูกมา สิบเก้า ปีไม่เคยทำร้ายลูกเลยสักนิด
แล้วสองคนนั้นเป็นใครมาทำกับลูกแม่แบบนี้ได้ยังไง
คุณแม่สาครมาเฝ้ารอดูหน้าฝาแฝดพี่น้องปืนโหดครับ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกบยิงลูกชายคุณแม่จนตาย
ระหว่างที่จะนำตัวไปฝากขังแม่ร้องไห้
แล้วก็บอกว่าฝาแฝดคู่นั้นเขาไม่ยกมือไหว้ไม่ขอโทษ
เป็นเด็กไม่ไหว้ผู้ใหญ่อยากจะฟังคำขอโทษก็ไม่ได้ยิน
ถ้าแม่ได้ยินคำขอโทษจากสองพี่น้องนั้น
อย่างน้อยวันนี้แม่กลับไปที่งานศพลูกชายแม่
จะได้ไปเคาะโลงบอกลูกชายว่าเขา ขอโทษแล้วนะลูกนะ อืม
แต่แม่ไม่ได้ยินแฝดพี่น้องสองคนนั้นไม่พูดฮะ

เกิดขึ้นหลังจากตำรวจสนประเวศคุมตัวนายยศกร
แฝดน้องนะครับ หรือว่าในน็อต
และแฝดผู้พี่คือยศพรหรือในโน้ต
ทั้งสองคนอายุ สิบเก้า ปี เพื่อส่งตัวไปฝากขังครับ ค่ะ
หลังจากก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงนายน้ำมนต์
ระหว่างที่นั่งซ้อนท้ายเพื่อนจะไปเที่ยวห้างจะไปดูหนัง
แม่ขอไปดูหนังแป๊บเดียวสุดท้ายโดนยิงตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสี่พฤศจิกายน
กลางวันแสกบริเวณปากซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบ
ย่านอ่อนนุชกรุงเทพมหานคร
ต้องการอยากจะดูหัวเข็มขัดอยากจะรู้ว่า
ผู้ตายเรียนที่ไหนเขาก็ตอบแล้วแต่ก็ยัง
ไม่ยอมหยุดฮะใช้ปืนยิง
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุก่อนอันนี้อ้างว่า
ผู้ตายเนี่ยลงมาจากรถและจะพุ่งหาเขาก่อน
เขาเลยต้องป้องกันตัวเลยต้องยิงแบบนั้นออกไป
ก่อเหตุเสร็จแล้วขี่รถหลบหนีเอาปืนเอาเสื้อผ้า
เอารถไปซ่อนไว้แต่สุดท้ายก็ตามจนเจอเนี่ยนะฮะ
จากแม่ของนายน้ำมนต์คือแม่ของผู้ตาย
ทวงถามคำขอโทษแล้ว วันนี้ครับคุณผู้ชมละมิ้นครับ

พี่น้องสองคนนั้นครับคือยศพรและยศกรนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ

เนื่องจากเป็นเหตุอุกชะกันและมีอัตราโทษสูง

บลูซึ่งเป็นเพื่อนของคูณทรัพย์หรือว่าน้ำมนต์เนี่ย

จังหวะที่บลูขี่คูณทรัพย์นั่งซ้อนท้าย
แล้วรถอีกคันหนึ่งขี่มาประกบเนี่ย
จังหวะชะลอชะลอเนี่ยคูณทรัพย์ลงมาจากรถ

เพื่อนเข้ามาช่วยประคองเนี่ยฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยผู้ตายตอนนั้นยังพอมีแรง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วนั่งลงกับพื้น

แล้วชาวบ้านเริ่มเห็นก็มาช่วยกันปฐมพยาบาล
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตในที่สุด
อย่างที่บอกนะครับว่าเหตุการณ์อุกอาจมากนะครับ
ทั้งสองคนก่อเหตุเสร็จแล้วหลบหนีไป
ตำรวจค้านการประกันตัว โทษนั้นสูงนะฮะ

แฝดพี่คือยศพรหรือว่า ในโน้ต
และแฝดน้องคือยศกรหรือในน็อต
ปรากฏว่ามีประวัติทะเลาะวิวาทหลายครั้งครับ
ย้อนกลับไปปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเดือนกันยายน
แฝดผู้พี่ ถูกคู่อาริยิงบาดเจ็บ
ถัดมามกราคมปีหกหกต้นปีที่ผ่านมา
ไปยิงคู่อริบาดเจ็บฮะ
นอกจากนี้ยังพบว่าทั้งสองคนนั้นเป็นลูกของตำรวจ
พ่อเนี่ยเป็นดาบตำรวจฮะตำรวจยศดาบตำรวจนะ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันซ้ำซากจนพ่อ
เนี่ยซึ่งก็เป็นตำรวจเนี่ยเอือมระอาไม่ไหวแล้ว
พ่อเจ็บช้ำน้ำใจมาโดยตลอด
อายุสิบเก้าแล้วนะก็ ถือว่าโตแล้วอืม
พ่อแม่จะฝากผีฝากไข้สุดท้ายฝากได้ไหมล่ะ
ลูกมาทำแบบนี้ ฝากได้แค่เข้าคุกอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย
ก่อเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะถือว่าอุกอาจมากนะ
มีรายงานว่าทั้งสองคนเนี่ยได้รับคำสั่งจากรุ่นพี่
ให้ไปตบหัวเข็มขัดมาสามหัว
แล้วก็เสื้อช็อปสถาบันไหนก็ได้
ย่านชานเมืองเอามาให้ได้สามชุด
และจะให้ร่วมแก๊งเหมือนเป็นภารกิจ mission
ถ้าเองสองคนอยากอยู่แก๊งข้า
เองไปเอาเสื้อสถาบันไหนมาก็ได้ให้ได้สามเสื้อสามชุดสามตัว

ไปตบมาจากสถาบันไหนก็ได้ของใครก็ได้ไปทำมาให้ได้ก็แล้วกัน

วิธีการที่เขาจะไปเอามา

แล้วสุดท้ายชักปืนยิงเขา

ขณะที่ในบลูนะครับเพื่อนของนายน้ำมนต์
วันนั้นในบลูเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ผู้ตายซ้อนท้ายเนี่ยบอกว่า
พฤศจิกายนครับขี่รถออกมาจากบ้านในซอยย่านอ่อนนุชหกสิบ
พร้อมกับผู้ตายนายคูณทรัพย์หรือว่านายน้ำมนต์
นายน้ำมนต์นั่งซ้อนท้ายมานะครับ
พอมาถึงปากซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบเขตประเวศกรุงเทพมหานครจู่ๆฮะ
พี่น้องคู่กรณีฝาแฝดคู่นั้นขี่รถตามมาประกบ
ถามคำถามเรียนที่ไหนตอบไปแล้วว่าไม่ได้เรียนก็ยังไม่ยอมหยุด
ยังเล้าหลือตื้อไม่เลิกขอดูหัวเข็มขัดหน่อยซิ

คนซ้อนท้ายชักปืนออกมายิงเพื่อนผมหนึ่งนัด

เห็นเขาขี่เข้าตามถนนอ่อนนุษย์มุ่งหน้าศรีนครินทร์
อันนี้คือเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังนะครับ
ไม่นานหลังจากนั้นก็โทรเรียกรถพยาบาลให้มารับ
เพื่อนที่โดนยิงไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเพื่อนผมตายครับ
บลูคนขี่มอเตอร์ไซค์ยืนยันว่า
คนที่ถือปืนทวงถามเรื่องหัวเข็มขัดจริง
เพราะฝั่งคนก่อเหตุเขาอ้างว่าไม่ได้ไปถามเรื่องหัวเข็มขัดเลย
แค่ต้องการป้องกันตัวเพราะว่าผู้ตายกระโดดลงมาจากรถ
และพุ่งหาพวกเขาก็เลยต้องยิงปืนออกไป
นอกจากนี้ในบลูคนขี่รถ

ฝั่งนู้นเขาถือปืนเตรียมรอเอาไว้แล้ว
ตัวเขาเองกับน้ำมนต์เนี่ยไม่ได้เรียนอยู่ที่สถาบันไหนทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าออกมาทำงานกันแล้ว
ฟังคำยืนยันย้ำชัดๆฮะ เขาถามก่อนว่าผมเรียนไหนแบบมึงเรียนไหนอะไรประมาณเนี้ยครับใช่แล้วก็บอกเปิดหัวเข็มขัดดิอ่าผมก็เปิดให้ดูครับใช่ผมบอกผมไม่ได้
เรียนใช่แล้วก็ทีนี้เขาก็ไปถามเพื่อนผม ใช่แล้วทีนี้ เขาก็ไปถามว่า แล้วมึงอะเรียนไหน แล้วมึงเปิดหัวเข็มขัดดิอะไรประมาณเนี้ยครับใช่แล้วตอนนั้นเพื่อนผม
เขายิงเสร็จแล้วเขาขี่รถหนีเลยครับ
ตำรวจไล่แกะรอยวงจรปิดหลายจุดในพื้นที่ย่านอ่อนนุชครับได้ข้อมูลเบาะแสว่า
กลับบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ

ทั้งที่ เพิ่งจะ ยิงคน มานะก่อนหน้านั้นน่ะ ช่วงเวลา สิบโมงสี่สิบเก้านาทีพี่น้องฝาแฝดขี่รถผ่านซอย เขา ก็ไปถามว่า
ศรีนครินทร์สี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะภาพนี้ นี่คือยิงเสร็จแล้วนะขี่รถพากันกลับบ้าน
โมงห้าสิบสามนาทีเลี้ยวซ้ายแยกศรีอุดมมุ่งหน้าซอยเฉลิมพระเกียรติ
ซอยหนึ่งครับนี่ฮะในวงกลมสีชมพู คนพี่คือยศพรเป็นคนขี่
ยศกรน้องชายที่เพิ่งจะยิงนายคูณทรัพย์หรือนายน้ำมนต์เนี่ยนั่งซ้อนท้าย
ผ่านไปอีกหนึ่งนาที สิบโมงห้าสิบสี่นาทีครับขี่รถผ่านซอยเฉลิมพระเกียรติเก้า
แล้วก็ถูกจับได้ในช่วงค่ำอย่างที่บอกนะฮะว่าตำรวจเองเขาก็ไล่เช็คเบาะแส
ไล่กล้องวงจรปิดได้ข้อมูลคนครอบครองรถคันนี้สีขาวคันที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่มีลูกแฝดประสานเช็คดูแล้วอ้าว พ่อเขาเป็นตำรวจนี่นา
สุดท้ายพ่อตัดสินใจพาลูกสองคนเข้ามอบตัวครับพ่อเองก็คงเจ็บช้ำไม่น้อย
แม่คนก่อเหตุแม่คนก่อเหตุเองก็เสียใจฮะ เย็นที่ผ่านมาพ่อและแม่ของนายน้ำมนต์
แล้วก็ญาติพี่น้องครับนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญวิญญาณของผู้ตาย
ตรงจุดเกิดเหตุบริเวณนี้ครับ ระหว่างทำพิธีเนี่ยทั้งพ่อและแม่ของผู้ตาย
สงสารมากเลยพ่อ ก้มลงไปแล้วกราบที่พื้นแบบไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกกลับขึ้นมา
ร้องไห้ใจจะขาด และค่อยๆเดินออกจากจุดที่ทำพิธีฮะเพื่อไปสงบสติอารมณ์
ญาติ

บอกว่าคุณพ่อไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วเหมือนมีอาการเพ้อ
พูดถึงเรื่องลูกชื่อลูกอยู่ตลอดเวลา

วันนี้พ่อพูดชัดอีกครั้งว่า
เอาผิดถึงที่สุดแน่นอนครับ
ได้คุยอะไรกับลูกเป็นครั้งสุดท้ายไหมจ๊ะพ่อ ไม่ครับ

ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะคุยกันเท่า
เขารักแต่เขาไม่กล้าบอก ผม
แล้วลูกผมผมไม่เคยมันทำงานเลย
ผมไปทำงานแทนมันให้มันอยู่บ้าน

พ่อพยุงคุณแม่ของผู้ตายครับ
กลับขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่วัด
พิธีเผาศพของนายน้ำมนต์นั้นจะจัดขึ้นในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในทางคดี
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ